คุณผู้ชมคะ มาดูความคืบหน้ากรณีอุบัติเหตุที่คุณป้าวัย เจ็ดสิบสอง ขับเบนซ์ครับครับ
แล้วก็ไปพุ่งชนรถส่งของทำให้ผู้ชายสองคนเนี่ย ตกลงมาจากทางด่วนแล้วก็เสียชีวิตนะคะครับ
ความคืบหน้าในเรื่องนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ก็มีการเดินทางไปรับศพนะคะ
โดยนางวราพรศักดิ์นางวราพรศักดิ์วิริยา เป็นคุณแม่รวมถึงญาติญาติได้เดินทางไปขอรับศพ
นายคริตวรากลางอายุ ยี่สิบสอง ปี ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
รวมถึงนางสาวดวงธิดาสุราชา ซึ่งเป็นภรรยาพร้อมด้วยญาติๆก็เดินทางไปขอรับศพ
นายวุฒิชัย สุราชาอายุ สามสิบสอง ปี ทั้งนายคริตและนายวุฒิชัยเนี่ยเป็นเหยื่อที่ถูกนางสุราง
สุพรสุขอายุ เจ็ดสิบสอง ปีเนี่ยขับรถเบนซ์พุ่งชน รถกระบะส่งของที่จอดเสียอยู่บนทางด่วนนะคะ
แล้วก็ทำให้ผู้ตายเนี่ยตกลงมา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณทางด่วนศรีรัตน์ฝั่งวัดบัวขวัญที่จังหวัดนนทบุรี
กลายเป็นประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยตั้งคำถามถึงเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในลักษณะนี้
เพราะว่าปีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่านับนับดูเรื่องของอุบัติเหตุบนทางด่วน
แล้วก็ทำให้มีคนเสียชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นมาไม่ใช่ครั้งแรกนะคะครับ
ใช่ครับ ทางด้านนางวราพรซึ่งเป็นแม่ของนายคริตผู้ตายเนี่ยบอกว่าเรื่องของคดี
คู่กรณีก็บอกว่าจะรับผิดชอบทั้งหมด ซึ่งทางคุณแม่เองเนี่ยก็เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าที่บ้านก็ฐานะยากจน จะต้องไปขอยืมเงินจากกองทุนหมู่บ้านมาใช้จ่าย
เพื่อที่จะมารับศพลูกชายก่อน แล้วก็อยากให้ทางคุณป้าคู่กรณีเนี่ยนะคะ มาเยียวยาตรงนี้
ส่วนเรื่องศพของลูกชายเนี่ยแม่บอกว่าจะนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านเมืองนาฏ
ที่อำเภอขามสแกแสง จังหวัดนครราชสีมา

ส่วนอีกครอบครัวหนึ่งนางสาวดวงธิดา
ซึ่งเป็นภรรยาของนายวุฒิชัยเนี่ย
ก็บอกว่าตอนนี้ ที่ครอบครัวเนี่ยยังห่วงลูกสาววัยสามขวบเศษ
เพราะว่าตอนนี้คุณลูกก็ยังเรียกหาพ่อตลอดเวลา
ถามแม่ว่าพ่อไปไหนพ่อไปไหน
แม่ได้แต่ตอบว่าพ่อไปทำงานที่ต่างจังหวัด
ตอนนี้ยังไม่กล้าตอบลูกเลยนะว่าพ่อเสีย
ใช่ค่ะ แล้วก็ทางนางสาวดวงธิดาบอกด้วยนะ
ว่าสามีก็เป็นเสาหลักของครอบครัว
แล้วรถกระบะที่ถูกชนเนี่ยก็เป็นรถของครอบครัว
เรื่องคดีคู่กรณีก็บอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่างนะคะ
ส่วนศพสามีเนี่ยก็นำไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดบ่อที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ
จริงญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนก็เข้าใจถึงเหตุการณ์นะ
ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้มีใครให้เกิดขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเราก็ได้เห็นนะภาพจากกล้องวงจรปิด
ใช่ครับคือเห็นทั้งภาพที่อยู่ด้านล่างจากร้านค้าที่ถ่าย
เห็นจังหวะที่ทั้งสองคนเนี่ยร่วงลงมา
เห็นภาพจากบนทางด่วน รวมถึงกล้องจากหน้ารถเบนซ์เองด้วยใช่ฮะ
กล้องหน้ารถของคุณป้าหรือว่าคุณของยายเนี่ยนะก็มีการ เปิดเผยออกมาแล้ว ค่ะ
เมื่อวานก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่าคือไม่ใช่เป็นการ ขับนอกเลน
แต่เป็นการขับเลนซ้ายปกตินะครับ
แต่ว่ารถของผู้เสียชีวิตจอดเสียอยู่เลนซ้ายนั่นแหละฮะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะพันตำรวจเอกกิติศักดิ์เที่ยงกมลผู้กำกับการ
สถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศเนี่ยบอกว่าตอนนี้ติดต่อ
ให้ช่างเทคนิคของรถเบนซ์เนี่ยมาช่วยตรวจสอบกล่องควบคุมของรถ
จะได้หาสาเหตุว่ารถขัดข้องหรือไม่ตอนที่เกิดเหตุ
รวมถึงจะไปเร่งสอบปากคำพยานแวดล้อม
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ทางด้านนางสุรางก็ได้เดินทาง
เข้ามาพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
โดยพนักงานสอบสวนก็ได้แจ้งข้อหาขับรถประมาทเฉี่ยวชน
ทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์และมีผู้เสียชีวิต
หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ปล่อยตัวกลับไป เพราะว่าไม่มีหมายจับนะคะ
แล้วก็ไม่ได้มีพฤติกรรมจะหลบหนี
ส่วนทางด้านคดีก็จะดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
เรื่องนี้มันกลายมาเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันว่า
ผู้สูงอายุเวลาขับรถเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็เกิดเหตุอืมครับ
ที่ผู้สูงอายุตกใจทำอะไรไม่ ถูกได้ยินเสียงรถพยาบาลมา ครับอา
แล้วก็ตั้งสติอยู่กรณีนี้มาเกิดขึ้นอีก ครับ
แล้วมันก็เลยมีการตั้งคำถามว่าใบขับขี่ตลอดชีพ ของผู้สูงอายุ ครับ
ควรจะมีการเรียกกลับมามาตรวจสอบไหม
สุขภาพร่างกายของผู้สูงอายุยังไหวที่จะใช้รถใช้ถนนอยู่หรือเปล่า
คือต้องเรียกกลับเพื่อมาต่ออายุอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็ต้องคิดไปถึงเรื่องของใบขับขี่เรื่องของอันตรายนะครับ